คุณผู้ชมต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะคะมาดูการมูแบบใหม่แบบขั้น advance

แบบว่าสมมุติเราไหว้มาทุกสิ่งอย่างนะคะ
ร้อยเจ็ดพันมหาสมุทรไหว้มาหมดแล้ว

ล่าสุดนะคะบูชาพระศิวลึงแล้วค่ะ
คืออันนี้ดิฉันนึกว่าเขาพูดติดตลกอันนี้เรื่องจริงเลยค่ะพระศิวลึงแบบนี้เลยค่ะ
แต่หลายคนก็บูชานะ เขาเสริมเสน่ห์ ใช่
ว่าตอนนี้หันมานับถือองค์ศิวลึงค่ะ
โดยเอารูปแปะไว้ที่หัวเตียงนอนทุกคืนนะคะ
แล้วก็สวดมนต์ขอพรอยากได้อะไรก็ให้นึกในใจแล้วขอเอาค่ะ

ส่วนเครื่องรางของขังพระเครื่องใดก็ยังพกไว้กราบไหว้ตามปกติเหมือนเดิมนะคะ
ตอนนั้นที่พี่ไปลาวเนี่ยเห็นไหมจำได้ไหม
พกไว้ในกระเป๋าก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ นี่ไง
แต่พระศิวลึงนี่คือสามารถดนบันดาลทุกอย่างได้

อยากรู้ว่าพี่บุโกะพกองค์ใหญ่หรือองค์เล็ก

ใช่ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินรวมไปถึงเรื่องความรักด้วยนะคะ
ล่าสุดนะคะดีเจบุโกะก็เพิ่งฟาดงานพรีเซนเตอร์เกี่ยวกับความสวยความงามตัวใหม่
และกำลังเปิดตัวเดือนหน้าแล้ว

เพราะว่าบูชาองค์ศิวลึง

เราเป็นเพศที่เหมาะกับศิวรึง
แล้วก็เป็นองค์ศิวลึงวางไว้บนหัว

เราก็จะสมหวังทั้งการงานการเงิน

เมื่อเรามีงานมีเงินเดี๋ยวความรักจะมาเอง

เลยละกัน ใช่นะคะแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมคะบุ๊กโกะเขาผอมลงค่ะ
เขามีแพลนค่ะปั้นหุ่นให้สวยภายในหนึ่งปีค่ะ
ตอนนี้นะคะจ้างเทรนเนอร์มาดูแลการออกกำลังกายทุกวัน

ติดตามรอดูได้หุ่นดีกำลังมาจ้า
เมื่อเช้าสดร้อนได้เจอดาราสาวหัวใจแกร่ง
คุณหนิงปณิตาคุณผู้ชมหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ
ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาเนาะเราเห็นข่าวไปแล้ว
ยอมรับจริงว่ามีปัญหาเรื่องเตียงหงเตียงหัก
แล้วก็ได้รับกำลังใจจากแฟนคลับล้นหลามค่ะ
ล่าสุดเมื่อเช้านี้ค่ะปรากฏตัวแล้วค่ะ
สวยนะ ที่ไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละค่ะเธอสวยขึ้นเยอะเลยไม่ยมแล้วอะพูดภาษาชาวบ้านค่ะ
คุณหนิงปณิตานะคะมาลุคสวยใสพร้อมเปิดใจนะคะ

ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยมั้ยหลังจากที่เกิดข่าว
เพราะว่าไปออกรายการพี่ธัญญาหลังจากนั้นไม่เคยสัมภาษณ์ใครเลยนะคะ
คือคุณหนิงก็บอกว่าจริงตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปนะ
อยู่ในขั้นตอนการพูดคุยกับสามีคุณจินอยู่นะคะ
เรื่องข้อตกลงต่างก่อนหน้านี้นะคะ
อย่างไรก็ตามแต่นะคะคุณหนิงขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ค่ะ
คอมเมนต์ทุกข้อความเธออ่านหมดค่ะ
และขอส่งพลังใจกลับให้คนที่กำลังท้อ
หรือใครก็ตามแต่ที่เจอสถานการณ์แบบเธออยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาสู้
นี่ภาพที่ไปเจอตอนอุดรก็กอดนางทีนึง
เพราะว่าตอนนั้นนางเศร้าจริงเห็นไหมหน้ายมอะเออ
แต่ล่าสุดกลับมาสดใสแล้วคุณผู้ชมนะคะ
นิ้งบอกว่านะคะหลังจากที่เคยหนีเคยหลบงาน
ตอนนี้กลับมาทำงานพิธีกรงานผู้จัดละครค่ะ
แล้วก็ธุรกิจเครื่องสำอางของตัวเองเหมือนเดิมแล้วค่ะ
โดยมีน้องมิลินนะคะลูกสาวคอยเป็นกำลังใจอยู่ข้าง

หลังจากที่แบบพยายามหนีงาน

เงินมันต้องใช้อะคือเอาว่าทิ้งงานไปนานพอสมควร
งานผู้จัดก็ต้องเตรียมต้องเตรียมจะต้องเปิดแล้ว
งานพิธีกรเองก็ โบยโบ

ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนจริง
เวลาพูดขอบคุณแล้วมันจะซึ้ง มันจะซึ้ง

นิรินน่ารักมากนิรินนิรินเป็นเด็กแบบ
เป็นเด็กเป็นเด็กน่ารักมาก